หน้าใหม่ป้ายแดงหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
ก็เอามาตรวจปรากฏว่าถูกคุณก็ซื้อนี่

ตอนนี้ยังอยู่กับแม่ค้าอยู่เลยค่ะ

กะว่าจะให้แม่ค้าคือจะฝากแม่ค้าทิ้งไปเลยค่ะ

ถูกสักรางวัลเลยแล้วก็ไม่อยากไปเอาเปลืองน้ำมันค่ะ
ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีเสมอนะคะคุณผู้ชม

โดยเฉพาะที่จังหวัดเลยค่ะ

ล้านบาทดีใจเอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะว่านี่นะ

ก็คือนางจันไดบุติมารอายุหกสิบปี
เป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลเอราวัน

ก็กลายเป็นจะบอกว่าเศรษฐีก็คงไม่ใช่
ต้องเป็นมหาเศรษฐีได้ไหม น่าจะได้นะหกสิบล้านอะ
หกสิบล้านบาทนะคะถูกรางวัลที่หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าถามว่าเอาเลขมาจากไหนอะ
บอกว่าไม่ใช่นะเขาฝันถึงคุณแม่ของเขา
บอกว่าฝันถึงคุณแม่ว่าแม่มาเยี่ยม
คืนเดียวก่อนวันที่จะมีการประกาศผลรางวัล
ก็เลยคิดว่าเอานะเห็นแม่แล้วแม่น่าจะให้โชคให้ลาบบ้าง
ดิฉันตีเอาเองนะว่าคุณแม่อาจจะอายุเจ็ดสิบเก้าตอนเสียชีวิต
หมายถึงคนตายก็เลยเป็นศูนย์เจ็ดเก้าหรือเปล่า
คุณนี่อาจารย์นบไทยรัฐนี่เองทักษะพยากร
ลูกศิษย์ปรากฏว่าเขาไปซื้อหาซื้อเลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดเก้า

ปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วมันก็ถูกค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็ดีใจนะทีนี้ถามว่าหกสิบล้านเอาไปทำอะไรบ้าง
ล้านเนี่ยสิบสองล้านแรกจะเอาไปใช้หนี้ที่กู้หนี้ยืมสิน
มาสร้างหอพักรวมถึงก็จะแบ่งไปซื้อที่ดิน
ใกล้กับตลาดในอำเภอวังสะพุงเพื่อสร้างลานจอดรถ
แล้วก็ปรับปรุงตลาดสดในหมู่บ้านที่ก็อาศัยอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
อกจากนี้ก็จะนำเงินไปซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักแบ่งทำบุญ
โดยจะใช้เงินให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมสูงสุด
แล้วก็เพื่อสาธารณกุศลต่อไปพยายามหาอยู่นะคะว่า
จะแบ่งส่วนหนึ่งให้โรสลินประกอบทันบ้างหรือเปล่า

ไม่มีนะคะเอาไปดูคู่บุญคู่เฮงกันหน่อยนะคะ
มั่นปุ๊บรวยปั๊บเป็นเศรษฐีปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเลยนะคะ

อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสเกต
คู่รักคู่นี้เพิ่งมั่นกันตอนช่วงเช้า
เอารางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยนะคะไปตรวจสรุป
ถูกไปสิบสองล้านบาทนะคะ
คู่รักคู่นี้คือนางสาวสมรคำวิเศษอายุสามสิบเจ็ดปี
และนายยิ่งยศแก้วละออายุสามสิบห้าปี
ตอนที่ทีมข่าวไปถ่ายไปร่วมแสดงความยินดี
เขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ทั้งคู่รักทั้งญาติพี่น้องทั้งเพื่อนบ้าน
เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงการแสดงความยินดีในงานมั่นของทั้งคู่
ซึ่งจัดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม

เล่าว่าเธอกับนายยิ่งยศทำงานด้วยกันนะคะที่โรงงานในกรุงเทพ
นัดหมายให้นายยิ่งยศมาทำพิธีสู่ขอผูกข้อไม้ข้อมือเมื่อวานนี้ค่ะ

แวะไปรับพ่อและแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวที่จังหวัดชัยภูมิ
ไปรับแล้วก็พากันไปเที่ยวงานสมโพธิเจ้าพ่อพญาแล
หลังจากนั้นไปกราบไหว้สักการะเจ้าพ่อ
พอออกมาเจอคนขายลอตเตอรี่ค่ะ
มองไปทั่วแผงไปสะดุดตาที่เลขเจ็ด
เห็นและชอบบอกไม่ได้ฝันอะไรเลยแค่เห็นแล้วมันชอบ
ก็เลยซื้อมาแล้วก็ซื้อเลขอื่นมาด้วยนะคะ
พอมาถึงบ้านวันถัดมาก็คือวันที่สิบเจ็ด
พิธีสู่ของานมั่นมีตั้งแต่เช้าเสร็จเรียบร้อย

สรุปว่าที่ซื้อมามันมีส่วนหนึ่งที่ไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
รับไปหน่อสิบสองล้านบาท
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากดีใจมากนะคะ
เอาฟังเสียงคนถูกรางวัลหน่อยค่ะ ก็ไม่ฝันไง ก็ไปบน ศาลเจ้าพ่อพญาแล ก็บนที่แม่ที่แกเสียไปแล้ว ก็เสี่ยง ซื้อดูเฉยชอบเจ็ดเก้า บนแล้วเห็นเลขที่ชอบก็เลยซื้อ ถ้าถามเขามีเลข
บนบนว่า ก็บนว่าขอให้ถูกรางวัลใหญ่แค่นี้ จะได้หมดหนี้หมดสิน
เขาก็ขายลอตเตอรี่หน้าเจ้าพ่อแหละ
เราก็ซื้อลอตเตอรี่หลายใบอยู่หกใบ
ผมก็ซื้อครับแฟนก็ซื้อแล้วก็
ไปงานกาชาติก็ไป จับหายจับอะไร
กลับมาบ้านก็ ไปรับพ่อแล้วก็มานี่ครับ แล้วก็มาผูกแขน

ไม่รู้ครับจนผูกแขนเสร็จอะ
แล้วจะไปซื้อของแล้วแฟนเขาตรวจก็ ถูก
ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ
คู่รักป้ายแดงเศรษฐีป้ายแดงน่าอิจฉาจริง
สำหรับชีวิตคู่เขาบอกว่าบางคนก็เป็นคู่เวรคู่กรรม
แต่ทั้งคู่เนี่ยคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีนะ
เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาร่ำรวยขึ้นเห็นไหม

คุณผู้ชม ก่อนที่จะถูกหวยหาคู่บุญก่อน